หลังจากที่หลายคนทั้งลุ้นทั้งให้กำลังใจ
แล้วก็คอยติดตามข่าวน้องไอแอลทารกวัยสิบแปดวัน
ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยที่คุณแม่บอกว่า
เลี้ยงลูกอยู่แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแค่สิบกว่านาทีห่างจากลูกห้าเมตรอะค่ะ

สอบสวนไปสอบสวนมาสุดท้ายเช้าวันนี้เจอตัวน้องแล้วนะคะ
แต่เจอแต่ร่างค่ะน้องเสียชีวิตแล้วอยู่ที่ห้องน้ำหลังบ้านนั่นแหละ
โดยผู้ที่พบศพน้องก็คือคุณตาของน้องเองค่ะ
แม่รับสารภาพว่าอยู่กับลูกตอนที่ลูกหยุดหายใจ
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ฆ่าลูกนะแม่เขาอ้างแบบนี้
ไม่รู้ว่าลูกไม่หายใจได้ยังไงฟังกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับกรณีที่น้องไอแอลหรือว่าเด็กชายปรัชญาเดโชเมงวัย สิบแปด วัน
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกันยายนเนี่ยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตาของน้องไอแอลค่ะ
ตื่นตอนเช้ามาก็เข้าห้องน้ำล้างนงล้างหน้าแปลงฟันตามปกติ
ได้กลิ่นแปลกเป็นกลิ่นเหม็นค่ะ

เจอหลานค่ะแต่เจอในสภาพเป็นศพ
ลักษณะเหมือนมีคนเอามาวางไว้หลังห้องน้ำ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการใช้สุนัขตำรวจเนี่ย

ไกลไปถึงรัศมีห้ากิโลเมตรก็หาไม่เจอ
สุดท้ายแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ

ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต

ก็เข้ามาเก็บหลักฐานทุกอย่างในที่เกิดเหตุ

ก็ถูกตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ตรวจสอบหลังห้องน้ำข้างบ้านค่ะน้องไอแอลเนี่ยถูกทิ้งไว้ในสภาพศพของน้องนะคะ
หน้าผากด้านขวายุบ เนื้อตัวเน่าเปื่อยแล้ว นอนหงายหัวพาดท่อพลาสติกระบายน้ำ
ดูจากสภาพศพเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วสี่วัน
ก็คือช่วงเวลาที่หายตัวไปนั่นแหละ มอบศพให้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช
จังหวัดพิศนุโลกหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
พันตำรวจโทกิติพลหลวงใหญ่รักษาการผู้กำกับการสพศรีสัชนาลัย
ก็เรียกแม่สอบเค้นอย่างหนัก สุดท้าย แม่รับสารภาพค่ะ
แม่บอกว่า เลี้ยงลูกอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน
เลี้ยงลูกอยู่มือหนึ่งก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย
แล้วอยู่พอถึงเวลาว่าได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกแล้ว
หันมาจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกแม่ใช้คำว่า
ปรากฏว่าอยู่อยู่ลูกไม่หายใจ แม่บอกว่าตกใจค่ะ
ทำอะไรไม่ถูก ก็เลยเอาผ้าเนี่ย
ห่อศพลูกใส่กระเป๋า ซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าชั้นสองของบ้าน
แล้วก็ล็อกกุญแจไว้แบบนั้นนะคะ ล็อกไว้สามวันจนกระทั่ง
กลิ่นเริ่มโชยออกมาจากตู้เสื้อผ้าแล้วตีสามของวันนี้
ก็เลยนำศพมาทิ้งไว้หลังห้องน้ำจนพ่อของเธอตื่นมาล้างหน้าแปลงฟันได้กลิ่น
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจ เนี่ยค่ะ น้องถูกพาดไว้ตรงท่อระบายน้ำพลาสติกแบบนี้
ค่ะ เบื้องต้นแม่โดนข้อหาหนักนะคะแจ้งความเท็จและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ทีนี้เล่าเหตุการณ์ไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสำหรับคดีนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นที่ระยะเวลาเริ่มแรกเลยคือบ่ายสามโมงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
นางสาวอิสราพรผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะบอกว่าเลี้ยงลูกอยู่ใต้ถุนบ้านเล่นมือถือไปด้วย
จากนั้นจะไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับลูกตกใจลูกชายไม่หายใจแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงเลยเอาผ้าอ้อมห่อตัวน้องไอแอลใส่ในกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิง
แล้วซุกไว้ในตู้เสื้อผ้าชั้นสองของบ้าน หลังจากนั้นห้าโมงเย็นวันเดียวกัน
แม่พร้อมด้วยพี่สาวไปแจ้งความที่สพศรีสัชนาลัยว่าลูกถูกลักพาตัวไป
ระหว่างที่เธอเข้าห้องน้ำ แปดโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
พนักงานสอบสวนสพศรีสัชนาลัยเรียกแม่เด็กเข้าให้ปากคำ
สิบโมงของวันที่ยี่สิบแปดกันยายนญาติพี่น้องมาคอยให้กำลังใจ
จับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็รอฟังข่าว
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสที่บ้าน
สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ประสานหน่วยกู้ภัยค้นหาโดยรอบบ้าน
บ่ายโมงของวันเดียวกันขออภัยของวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเมื่อวานนี้
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบเอ็ดค่ายเจ้าพระยาจักรีจังหวัดพิษณุโลก
นำสูนักตำรวจไปตรวจสอบในรัศมีสองกิโลเมตร
ก็ไล่ตามหากันไปไกลจนถึงระยะห้ากิโลเมตรสามชั่วโมงไม่เจออะไร
กระทั่งหกโมงครึ่งเช้าวันนี้ค่ะพ่อนางสาวอิสราพรพบศพหลานหลังห้องน้ำที่บ้าน
และบ่ายโมงตรงวันนี้ตำรวจยืนยันแล้วว่าแม่สารภาพว่านำศพน้องไปซ่อนเองค่ะ
แต่จากข้อมูลที่แม่บอกแม่สารภาพเนี่ยนะ คนสงสัยหลายอย่างนะคะ
คือหนึ่งมีแผลยุบที่หน้าผากด้านขวาของน้องไอแอลด้วย ค่ะ
ถ้าอยู่ดีน้องไม่หายใจไปเองแม่ก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ใช่ตกใจเอาใส่กระเป๋าหรือยัดใส่ตู้ นะคะ ค่ะ
คือมีรายงานข่าวอันนี้เป็นรายงานข่าวนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ห้องน้ำอะค่ะที่พบศพของน้องไอแอลอะ
เขาก็ไปตรวจคือเจอข้างห้องน้ำถูกไหมค่ะแต่อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบในห้องน้ำด้วย
ในห้องน้ำมีคราบเลือด มีหนังมนุษย์อยู่ในห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำไปตรวจสอบนะคะเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นคราบเลือดของใคร
ทีนี้ค่ะเราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากู้ภัยเทพนิมิตรนำร่างของน้องไอแอล
ห่อมาด้วยพลาสติกสีแดงนะคะ นำมาให้กับนางใสฝอยเหลือง
เป็นคุณทวดของน้องไอแอล คุณทวดเนี่ยออกมารับด้วยโอ้โห
สีหน้าสุจบรรยายจริงจริงค่ะก็มีการจุดทูบบอกน้องไอแอล
บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงให้เกิดมาอยู่ในครอบครัวอีก
ตัวคุณทวดเนี่ยนะคะบอกว่าพูดตรงเลยนะ
ยังไม่เชื่อนะว่าแม่จะฆ่าน้องจะฆ่าน้องไอแอล
แม่ของลูกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะฆ่าถึงแม้ว่าจะสารภาพกับตำรวจก็ตาม
ถ้าไม่ได้ยินจากปากก็จะไม่เชื่อแต่ถ้าทำจริง
ก็อยากรู้ถึงเหตุผลว่าทำทำไมฆ่าลูกทำไม
เพราะปกติเวลาที่นางสาวอิสราพรเลี้ยงลูกเลี้ยงน้องไอแอลที่บ้านนะคะ
ก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่ไม่ดีกับน้องเลยไม่มีอาการเหมือนคนป่วยซึมเศร้าหรืออะไรเลย
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรในบ้านและไม่เคยได้กลิ่นเหม็นเน่าภายในบ้านเลยนะคะ
ทั้งที่เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าน้องไอแอลเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันน่ะ
ศพของน้องก็อยู่ในกระเป๋าแล้วก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่ทางคุณทวดบอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย

เหตุไหนเขาพิสูจน์มาไง ก็ยายก็ให้อภัยมันแหละแต่ทางตำรวจเขาจะทำยังไงก็ไม่รู้นะ อืมคือยังไงก็ให้อภัยเนาะ อืมไม่โกรธเลยเหรอ จ้ะลูกหลานเราเนาะ โกรธมั่งเหมือนกันเวลานี้หายแล้วค่ะ ทางด้านสัปเหร่อประจำหมู่บ้านก็เลยไปทำพิธีสะกดดวงวิญญาณของน้องไอแอลที่ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ที่แม่เอาศพไปซ่อนนะแล้วก็ที่หลังห้องน้ำที่พบศพด้วยนะคะ
แล้วก็นำน้ำมนต์ไปพรม ใช้ค้อนตอกตะปูสะกดวิญญาณตามความเชื่อค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นการสะกดวิญญาณไม่ให้ออกไปรบกวนใคร
แล้วก็นำศพของน้องไอแอลใส่กล่องนำไปฝังหลอกไว้ที่วัดห้วยติ่งคือฝังหลอกไว้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะนำขึ้นมาเผาตามพิธีทางศาสนา
แบบนี้คือว่าวิญญาณเขาจะต้องออกมานะครับต้องวิญญาณออกมาแล้วทีนี้ก็มันก็อยู่กันไม่ได้นะครับแต่ทั้งบ้านทั้งอะไรเลยก็ต้องสะกดมั่งอะไรมั่งก็ต้องทำตามประเพณีทางบ้านนี้ครับ ครับครับ เป็นความเชื่อ ที่บอกว่าอยู่ไม่ได้นี่อยู่ยังไงฮะหมายถึงน้อง จะมายังไง ไม่ได้ ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวมันจะมาหลอกมาหลอนต้องสะกดนะครับไม่สะกดไม่

ไม่ได้เลยครับ อย่างวิญญาณเด็ก กับวิญญาณผู้ใหญ่ที่ตายภายเงี้ยความเฮี้ยนเนี่ยมัน
เด็กกว่า เด็กจะเข้ามากวนเลยครับ ไม่เหมือนคนโต ทำไมครับผม
ตายพายเนี่ยตายโหงมันก็อีกอย่างนะครับ

บอกว่ามาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ครับครับ

ด้านนายฉันฝอยเหลืองพ่อของนางสาวอิสราพรซึ่งก็มีศักดิ์เป็นคุณตาของน้องไอแอลนะคะ
ก็บอกว่าเชื่อว่าลูกสาวทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ว่าพอเห็นน้องไอแอลเสียชีวิตก็คงตกใจไม่รู้จะทำยังไงดี
ตัดสินใจชั่ววูบเอาศพน้องไอแอลไปซ่อน
แต่ด้วยความเป็นพ่อก็เลยยืนยันว่าไม่ได้โกรธลูกสาวยังรักเหมือนเดิม
แล้วอยากจะให้ทุกคนเข้าใจ อืมก็ไม่รู้จะให้เข้าใจว่ายังไงดี

คือพ่อบอกว่าตอนนี้ลูกสาวเครียดมากอยากฆ่าตัวตาย

แล้วคิดว่าไอ้น้องมันทำไมถึงถึงไม่ยอมบอกเราแต่แรกอะฮะไม่ยอมปรึกษาครอบ
ก็นี่แหละผมก็ยังไม่ได้คุยอะไรสักอย่างเลย เขาเสียใจด้วยเขา

ดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอะไรมานี่ก็ชาวบ้านอีก
แต่ชาวบ้านผมก็ขอแล้วอย่าไปซ้ำเติมมันเป็นไปแล้ว
จริงถ้าฆ่าไม่ฆ่าหรอกถามชาวบ้านได้เลยมันรักลูกมาก

คือน้องไอแอลนี่ดูจากสุขภาพแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงครับ
คือมันฆ่ามันไม่ฆ่าอยู่แล้วมันตายแล้วมันคิดไม่ออก
คิด คิด คิดสั้นไปแป๊บนึงอารมณ์ชั่ววูบอารมณ์แบบยังไง

ก็ใช่ดิผมจะมา ไม่รู้ ปล่อยให้มันถึงสี่ห้า

อืมตำรวจก็ยังต้องสอบปากคำพ่อกับแม่ของน้องไอแอลนะคะ
ชั่วโมงกว่าค่ะแล้วก็ล่าสุดแม่ของน้องไอแอลนางสาวอิสราพรให้การเพิ่มเติม
บอกว่าตอนระหว่างที่เลี้ยงน้องไอแอลอยู่อะค่ะ
แชททางโทรศัพท์ ให้ลูกนอนเปรย์
แล้วก็ป้อนนมจากขวดแต่ไม่ได้จับเอาไว้
มีแค่ผ้ารองหนุนระหว่างคอเด็กกับขวดนม
แล้วผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้
เห็นอีกทีคือลูกไม่หายใจแล้ว
ก็คือปล่อยให้ลูกแบบมีขวดนมดูดนมเองใช่
แล้วก็เลยตัดสินใจนำลูกไปวางไว้ที่ตะแกรงหลังห้องน้ำ
แล้วทำให้ตกลงมา ให้เหมือนกับมีสุนัขมาทำร้าย
แล้วก็กลัวความผิดเลยเอาศพลูกใส่กระเป๋า

โอ้โหตำรวจสพศรีสัชนาลัยบอกว่า

มาอ้างว่าตกใจเลยแบบเอาลูกใส่ตู้อะไรเนี่ยมันไม่ได้
เป็นความผิดข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซ่อนเร้นอำพรางศพและแจ้งความเท็จ
เดี๋ยวเช้าวันพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุโขทัยนะคะ